คุณผู้ชมคะอย่างที่เรานำเสนอข่าวกันมานายทวีหนันลาวัยเจ็ดสิบห้าปี
หรือพระบิดาโจเซฟที่ตอนนี้ถูกดำเนินคดี
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกไปหลังจากที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ
มีการให้กินสิ่งแบบปฏิกูลอะไรอย่างเงี้ย ให้ญาติโยมกินอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อ้างตัวเป็นพระบิดาของทุกศาสนาถูกดำเนินคดีเพิ่มอีกนะ
มันไม่ใช่แค่สองข้อหานี้นะ เจอแล้วนะคะที่คนสงสัยว่าอุ้ย ครับ
ร่องหนไปไหนหายไปไหนได้ประกันตัวแล้วหายไปไหน
เจอแล้วไปอยู่ที่พื้นที่รอยต่อจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดเลยค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าขอแค่ไปอยู่ในพื้นที่ชั่วคราวเท่านั้น
ทีแรกมีข่าวว่าจะสร้างสำนักใหม่ ใช่ที่เมื่อวานเล่าไปว่าเอ๊ะ
หายตัวไปจะไปสร้างสำนักใหม่เหรอหรือยังไงสำนักเดิมก็แย่แล้วที่มีแบบ
ปลาลงปลาร้าหมักอะไรโอ้ยของสกปรกเต็มไปหมดนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะพื้นที่ตรงนี้ที่นายทวีหนันลาคนนี้ไปอยู่เนี่ยนะคะ
มีชื่อว่าไร่อยู่เย็นเป็นสุขด้านหน้าทางเข้ามีป้ายเขียนเตือนเอาไว้ว่า
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามคนภายนอกเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ก็มีคนไปเฝ้าอยู่ด้วยนะคะจากการสอบถามเขาก็บอกว่า
นายทวีหนันลาหรือพระบิดาโจเซฟอยู่ด้านในจริงแต่ขอความเป็นส่วนตัว
นี่ค่ะเหมือนกับว่าเป็นบ้านพักของลูกศิษย์ที่อยู่ในสวนนะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติภูผาม่วงอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
สาธารณสุขจังหวัดเลยในอำเภอภูผาม่านในอำเภอชุมแพร
ในอำเภอภูกระดึงและตำรวจสภภูกระดึง
ไปกันเพียบ ขออนุญาตเข้าพื้นที่เลย

นักข่าวรออยู่ด้านนอกมีคนขับรถกระบะสีน้ำเงิน
เร่งเครื่องเข้ามาแบบเร็วมากนี่คันนี้ค่ะ

จะชนเลยอย่างนี้เหรอ เกือบชนเหรอ เกือบเกือบ เกือบค่ะ
แล้วก็ลงมาโวยวายนี่นี่มาด่านักข่าว

ผมเนี่ยเป็น พวกผมเนี่ย เป็นประชาชนคนไทยนะครับเนี่ย
น้องเนี่ยไม่มีที่จะอยู่พ้องกันเนี่ย ฝนตกฝนลมผมจะอยู่ที่ไหนกัน

ลงจากรถครับรถจอดอยู่นี่ครับไม่มีปัญหา

เล่าข่าวพระบิดาโจเซฟมีอะไรชวนอ้วกอีกไหม
วันนี้ไม่มีคุณผู้ชมดูต่อได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ

ไม่มีอะไรให้อาเจียนค่ะคือจากการตรวจสอบนะคะที่ดินตรงนี้อยู่ในป่าสงวน
รัฐบาลผ่อนผันให้ชาวบ้านทำกินได้ที่ดินตรงนี้มีลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟเป็นเจ้าของ
พระบิดาโจเซฟเป็นเพียงผู้พักอาศัยในไร่มีบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกอยู่หลังหนึ่ง
ลูกศิษย์ก็ทยอยเข้าไปใช้พื้นที่รอบรอบเป็นที่พัก มันก็ ไม่แน่ใจมัน อืม นี่
ถึงแม้จะบอกว่ามาอาศัยชั่วคราวแต่สิ่งที่เราได้ข้อมูลมาไม่รู้เหมือนเปิดสำนักใหม่เบาๆยังไงก็ไม่รู้
ภาพมุมสูงเขานะนี่นะ เห็นไหม ค่ะ เนี่ยค่ะพระบิดาโจเซฟก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปตั้งแต่ต้นข่าวนะคะ
ครับก็แต่งตัวเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ
ยังมีลูกศิษย์ห้อมล้อมอยู่นะคะคุณผู้ชม

ไม่ใช่สำนักใหม่มาอยู่ชั่วคราวรอขึ้นศาล
ถ้าผลตัดสินของสารว่าผิดก็ดำเนินการไปตามขั้นตอน
ถ้าไม่ผิดนี่จะกลับมาอยู่ที่นี่ค่ะถ้า
ไม่ผิดจะอยู่ที่นี่ไม่กลับไปที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิแล้ว
ส่วนลูกศิษย์ที่ตามไป
ไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้ชวนด้วย เขามาด้วยความศรัทธา
แล้วจะไปห้ามเขายังไงอะ นี่บอกห้ามไม่ได้ ครับ
ส่วนการดื่มกินอะไรที่แบบสกปรกอะ ขออธิบายหน่อย
ขออธิบายเรื่องดื่มปัสสาวะหน่อย มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ
แล้วไม่เคยสั่งให้ลูกศิษย์คนไหนดื่มปัสสาวะของตัวเองนะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าแล้วเขาสอนลูกศิษย์เขาว่ายังไงบ้าง
เขามากิน เอาชัดๆนะครับไม่ฉี่พระบิดาไม่สามารถรักษาโรคได้ชัดเลยนะ อ่า อ๋อ เออรักษาโรคตัวเอง พระพุทธเจ้าบัญญัติ ฉันจะต้องน้ำว่าเน่าขึ้น
โอเคแล้ว แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าฉี่อะไรนะไม่ไม่ลงพื้นไม่ตึมนี่
มันจริงจริงเท็จยังไง หรือว่าเป็นเพราะดิน ก็ไม่รู้เป็นลูกหลังฝันเออฝันว่า เออจะ ไม่
ดินจะไม่สูบนะ ฝัน ไม่ใช่นี่ว่าฝัน ลอง ดูคือฝัน โอเค ฝัน เรื่องศพเรื่องอะไรนี่จะไม่ต้องมา
นอกจากนี้นะคะในที่พักพระบิดาโจเซฟลูกศิษย์เอาขนมมาวางไว้เต็มเลย

ถามว่าใช่ขนมที่ผลิตในสำนักรัฐธิประหลัดที่ชัยภูมิหรือเปล่า
นี่ก็เลยมีคำชี้แจงออกมาค่ะบอกว่า

เอาจริงนะมันไม่ใช่

แล้วขอชี้แจงเรื่องแจ่วบองอะไรหน่อยได้ไหม

ปลาร้าหมักอยู่ที่ในสำนักตรงนั้นน่ะอ่า
ก็เป็นปลาร้าที่หมักเอาไว้กินเองไม่ได้ส่งขายพี่อุ๋ยอย่าตกใจ

น้ำพริกแจ่วบองไปรับมาจากที่อื่น

ใช่มีแหล่งที่มาชัดเจนนักข่าวไปตรวจสอบได้เลย
ไม่ได้ผลิตที่สำนักรัฐธิประหลาดของเขา
ใครที่มีอยู่ในความครอบครองจะได้สบายใจนะฮะ

บุญส่งก็บอกว่าคือตัวเองเนี่ยซื้อมาทำบ้านเป็นบ้านสวน
ก็เลยพาพระบิดาโจเซฟมาอยู่ด้วยชั่วคราวถ้าตำรวจจะแจ้งความดำเนินคดี
หรือมีหมายสารอะไรก็พร้อมเข้าพบตำรวจเขามีทนายความด้วยอืม
พร้อมเข้าพบตามกระบวนการยุติธรรม พระบิดาโจเซฟก็จะชี้แจงรายละเอียดทุกอย่าง
ลูกศิษย์เองก็เก็บหลักถงหลักฐานเอาไว้หมดแล้วแต่ไม่ฟ้องดำเนินคดีความอะไรแบบ
ไม่ฟ้องกลับนะคนที่มาว่าพระบิดาโจเซฟไม่ฟ้องกลับเดี๋ยวฟ้องร้องกันไป
ฟ้องร้องกันมามันจะแบบจะวุ่นวายจะมีคนเจ็บตัวนี่ อืม
เขากลัวเหตุการณ์มันบานปลายมาหลายที่แต่ของเราไม่ใช่เรามีธรรมะในใจ
ต้องให้ต้องให้เข้ามาสัมผัสกับพวกผมเดียวเขาจะรู้ว่ามันคืออะไร
อันนี้พระบิดาก็รับทราบแล้วแล้วก็ไม่ให้ตอบโต้ใช่ท่านไม่ให้ตอบ
ตั้งแต่วันแรกแล้วครับ เออแล้วก็ให้พวกเราอยู่อย่างนี้ก็อยากขอร้องว่า
หยุดพวกเราก็จะอยู่ในที่ของเราจะทำอะไรก็อยู่กับความเชื่อของกลุ่มพวกเรา
ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ทีนี้หนูถามอย่างหนึ่ง แล้วแต่พวกคุณ
มันมีการว่าจะแจ้งข้อหาท่านเพิ่มเนี่ยพวกเราจะว่ายังไงจะมีทีมทนายไหม
โอ้โหอยู่ขนาดนี้แล้วถามว่าถามว่าประกันตัวมามีทนายไหม
อยู่ดีศาลให้ออกมาเฉยไหมถูกไหม แสดงว่าพวกเราก็มีทนาย
นี่ค่ะถ้าจะแจ้งข้อหาอะ ไรเพิ่มเติมก็มีทนายความพร้อมที่จะสู้คดี อ่า
ตามกระบวนการยุติธรรม คุณผู้ชมคะมีให้ตามต่ออีกหน่อยนึง
จำได้ใช่ไหมคะว่าพอลูกศิษย์ลูกหาถูกให้ออกจากพื้นที่แล้ว
ครับพระบิดาโจเซฟไม่อยู่แล้วแล้วสัตว์เลี้ยงล่ะเออ
ที่อยู่ในสำนักรัฐธิประหลัดที่ชายภูมิอะ มีเยอะเลยนะ
นี่เต็มเลยใช่ไหมลูกศิษย์บอกว่าไม่ทิ้งนะคะ
ประสานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ช่วยดูแลการจะย้ายเข้ามาในพื้นที่เนี่ย
มันก็จะได้ไม่มีพฤติกรรมรับประทานสิ่งปฏิกูลอะไรอีกแน่นอน
แล้วยืนยันอีกเสียงนึงยืนยันอีกครั้งนึงว่า
ก็ไม่เคยมีการบังคับให้ใครปฏิบัติแบบนั้นแต่ลูกศิษย์ปฏิบัติกันเอง
ทีมข่าวไปถามความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะที่พระบิดาโจเซฟย้ายไป
แถวภูกระดึงอะค่ะครับ
ก็ชาวบ้านเขาก็บอกว่าจะไปห้ามอะไรได้อะพี่อุ๋ย
ก็ห้ามไม่ได้อะเพราะว่าเขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลเนอะ
เจ้าของที่ดินก็อนุญาตให้ไปอยู่นะ
ถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนหนึ่งก็จุดที่เขาไปอยู่มันก็ห่างจากชุมชนพอสมควร
แต่ถ้ามาอยู่แล้วมาตั้งรัฐธิแบบเดิม

ชาวบ้านเขารับไม่ได้แน่นอนค่ะ

ก็เห็นแต่รถวุ่นวายวุ่นวายไปเหมือนนอนกลางคืน

เพราะเป็นที่ของเขาแต่ถ้าเขามาสร้างสำนักเหมือนรัฐธิเหมือนที่เป็นข่าว
ที่เราดูอะครับแม่เราโอเคไหมในฐานะชาวบ้านคนหนึ่ง ไม่

สำหรับการลงพื้นที่ตรวจสอบของหลายหน่วยงานในวันนี้นะคะ
แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของพรบโรคติดต่อไปแล้ว
ส่วนเรื่องของการลุกพื้นที่ป่าสงวนยังไม่พบความผิด

แล้วก็ไม่ได้สร้างที่อาศัยลุกล้ำไปยังพื้นที่อื่นด้วย
แต่ก็ทำความเข้าใจกับพระบิดาโจเซฟและลูกศิษย์ทุกคนแล้วค่ะ
พระบิดาโจเซฟยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า
อยู่ถึงแค่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ค่ะ
ก็มันเป็นวันที่ต้องไปรายงานตัวต่อสารพอดี
ถ้าเสร็จสิ้นภารกิจอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น

เจ้าหน้าที่ก็จะส่งคนมาตรวจสอบเป็นระยะระยะค่ะ
ตำรวจสพภูกระดึงก็จะมาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อย
เป็นระยะระยะเช่นเดียวกันนะคะ